นายอำเภอท่านนี้ลงพื้นที่ไปทำอะไรโชว์ฝีมือเปิบพิษดารจากต่อหัวเสือ
นี่ต่อหัวเสือของจริงจริงของจริงคุณ
พาคุณผู้ชมมาดูการทำเมนูจากต่อหัวเสือบายเชฟสมศักดิ์
เชฟครับ ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
คืออย่างนี้นะครับคุณชาคริสเป็นอะไรเนี่ยคุณคุณผิดรายการแล้วไม่เอา
เชฟครับวัตถุดิบที่คุณนำมาใช้ในวันนี้มาจากไหนนะครับ
และตอนนี้เวลาเหลือสิบนาที

เชฟสมศักดิ์บุญจันทร์นายอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม

นายอำเภอโชว์ฝีมือเลยค่ะ
เมนูแรกที่ท่านในอำเภอทำให้ดูก็คือแกงอ่อมต่อ
วัตถุดิบหลักของแกงอ่อมต่อก็คือตัวอ่อนต่อนี่แหละคุณ
ส่วนเครื่องปรุงก็คือวัตถุดิบที่ทำแกงอ่อมทั่วไปเนี่ยแหละ
ก็มีพืชผักสมุนไพรใส่ลงไปด้วยนะฮะ
พอมีแกงสดฮ่อนแล้วเนี่ยก็จะต้องมีลาบมีก้อยใช่ไหมจ๊ะ
เมนูต่อไปก้อยต่อ
ส่วนเครื่องปรุงก็คือไอ้พวกวัตถุดิบที่ทำลาบทั่วไปคุณ
และพระเอกสำคัญของงานนี้ก็คือตัวต่อและตัวอ่อนของต่อ
เชฟสมศักดิ์คะวิธีการทำของคุณนั้นฉมังมากจริงค่ะ
เขาบอกว่าเมนูจากตัวอ่อนต่อเนี่ยนะเป็นเหมือนแบบเมนูชูกำลัง
อัน นี้ชาวบ้านเขาบอก มานะ เขามีความเชื่ออย่างนั้นนะการไปเอาตัวต่อมาจากรังแบบนี้ไม่ยากเท่าไหร่ สำหรับชาวบ้านนะคะสำหรับชาวบ้านในพื้นที่เขานะเพราะว่าเขาเนี่ยส่วนใหญ่ เออ เขาเชื่ออย่างนั้นด้วยอืม
เขามีอาชีพเลี้ยงต่อหัวเสือขาย อ๋อพื้นที่ตรงนี้เขาเลี้ยงต่อ
เลี้ยงต่อหัวเสือขายเลยเลี้ยงตามไร่ตามนาอย่างนี้
แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากปัจจุบันเนี่ยราคาซื้อขายเนี่ย
รังละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท
อย่าบอกนะเป็นหมื่นเลยเหรอ ใช่รังเป็นหมื่น
หรือถ้าเกิดว่าจะซื้อลูกตัวอ่อนตัวอ่อนต่อหัวเสือ
จะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท กิโลกรัมละเป็นพัน
ใช่ใครขยันเลี้ยงมีความชำนาญนะก็จะสามารถสร้างรายได้ได้
เขาบอกต่อปีเนี่ยปีละ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทนะจ๊ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมให้รู้นะว่าที่เขาจะทำแบบนี้ได้
เขาต้องมีความรู้มีความเชี่ยวชาญ เขาชำนาญนะคะ
เขาทำเป็นอาชีพเลยนะคะและเขาก็ยังมีการจัดงานเทศกาลกินต่อหัวเสือ
และจัดไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาแล้ว
เชิญชวนเลยพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยว
ถ้าเกิดว่ามีเวลามีโอกาสอยากให้ไปชมไปชิมเมนูเด็ดจากต่อหัวเสือ
งานนี้หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะจ๊ะ
แล้วไปถึงคุณจะได้พบกับเชฟสมศักดิ์ผู้นี้นี่เอง
คุณติดรายการนั้นเอาจริง

วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้คืออะไรคะ

อะไรกูสิ ชอบดูรายการไหน